วันนี้พระจูเลียนนะฮะตอนนี้เป็นอดีตพระแล้ว
จริงจริงเนี่ยไม่ได้เป็นพระตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่า
อาบัติปราชิกไปเสพเมถุนกับศรีกามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอะ
แต่เอาเป็นว่าเขามีสองเหตุการณ์แล้วก็บอกว่าศึกแล้วแล้วก็บวชใหม่ซึ่งความจริงแล้วมัน
ไม่ได้ค่ะนะครับครั้งนี้ถูกเปิดเผยถูกแฉข้อมูลออกมาอีกนะครับ
อาภาธโรนะครับนี่ฮะตอนที่ยังเป็นพระอยู่ก่อนจะศึกนะ
อ่าเขาเป็นชาวต่างชาติชาวแคนาดาเคยเข้ามาที่เมืองไทยตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ตอนนั้นอายุสิบแปดมาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาได้นั่งสมาธิสวดมนต์ก็เลย
เลื่อมใสสัทธาทางพระพุทธศาสนา กลับไปประเทศตัวเองทำงงทำงานหาเงิน ค่ะ
รู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์กับชีวิตก็กลับมาบวชที่เมืองไทยนะฮะ
ที่เชียงใหม่แล้วไปอยู่ที่แม่ห้องศรเป็นหลักเป็นพระนักพัฒนานะความจริงเนี่ย
ช่วยเหลือชาวบ้านถึงขั้นได้รับฉายาจากชาวไทยภูเขาในพื้นที่สูงที่แม่ห้องศรว่าเป็นนักบุญแห่งขุนเขาอะ อืม
แต่ที่สุดแล้วถูกเปิดเผย โดยนายสัตวแพทย์สมชายสุริเทพทรงกรดนะครับ
บอกว่าพระจูเลียนเนี่ยเคยเสพเมถุนกับศรีกา
มาถึงสองครั้งสองหนนะฮะ แล้วก็ไม่ยอมศึก อ้างว่าเป็นเรื่องของการ
เสริมพลังเพิ่มพลังทางธรรมะ ค่ะ ให้กับทั้งตัวผู้ที่เป็นพระเองกับตัวผู้หญิง
ที่มาเสพเมถุนกับพระ มีอยู่ครั้งหนึ่งศึกศึกก็กลับมาบวชใหม่
บอกว่ามันเป็นความผิดผิดไปแล้วบวชใหม่ได้ความจริงแล้วมันไม่ได้นะครับ
ที่สุดแล้ววันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่วัดจอมแจ้ง
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรที่อดีตพระจูเลียนอ่า
มาอยู่ที่นี่นะครับก่อนที่เขาจะเดินทางไปที่เชียงใหม่
เพื่อจะไปศึกในตอนบ่ายนะ เขาก็ ยอมรับนะครับ
ว่าเขาเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้จริงแล้วก็พร้อมยอมรับผิดนะครับ
เขาให้สัมภาษณ์ตอนเช้านะครับแล้วตอนบ่าย
เขาถึงไปที่เชียงใหม่เพื่อไปศึกนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ใช่ดีทุกอย่างจริงผมเป็นมนุษย์มีจิตแต่ว่าผมผมไม่ใช่คนคิดแค่
ไม่ดีไม่จริง So ตอนนี้ผมจะสวยกว่านี้.

อาตมาบอกผมผู้ช่วยชาวบ้านรู้นานแล้วพระอุปัชฌาย์รู้นานแล้ว ผมทำผิดไม่มีใครไม่เคยทำผิดไม่มีใครดี
ก็บอกว่าผมยอมรับผิดผมผิดไปแล้วนะ
แต่จะเป็นพระเป็นช่วยชาวบ้านอะไรมันคนละเรื่องอะนะ
เป็นพระแต่จะช่วยชาวบ้านอะไรพวกนี้เป็นเรื่องดี
ค่ะสิ่งที่ทำผิดก็ต้องว่ากันไปทำตามผิด
ไม่ใช่ว่าเป็นพระช่วยชาวบ้านเป็นพระนักพัฒนาแล้วจะไปเสพเมถุนกับศรีกาอันนี้ไม่ได้
หลังจากนั้นนะครับอดีตพระจูเลียนก็เดินทางไปที่วัดบ้านแปะตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองนะฮะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าเคยบวชอยู่ที่นี่
คือตามหลักของศาสนาแล้วต้องให้พระอุปชาที่บวชให้เป็นผู้ศึก
ซึ่งความจริงตรงนี้ไม่ต้องศึกก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเอาให้ถูกต้องสบายใจก็แล้วกัน
ก็ ทำพิธีจับศึกซะนะครับ ซึ่งทางเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ซึ่งท่านอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับพระครูสุจิตปัญญารัฐนะครับ
ซึ่งเป็นพระอุปชาด้วยนะฮะ ท่านก็ บอกว่า ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านแปะนะครับ
พระครูสุจิตปัญญารัฐนะครับท่านบอกว่าพระจูเลียนเป็นพระนักปฏิบัติธรรม
ที่ถือว่ามีวินัยดีแต่เรื่องส่วนตัวไม่เคยรู้มาก่อน
ก่อนหน้านี้เคยบวชเป็นพระจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอฮอตเมื่อปีสองห้า
แล้วปีสองห้าสี่ห้ามาขอจำพรรษาที่วัดบ้านแปะ จากนั้นปีสองห้าหกหนึ่งได้ศึกนะฮะ
ศึกจะเป็นพระบอกว่าขอบวชเนรตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไม
แล้วก็ มามีข่าวมาว่าเนี่ย จะมาขอศึกในวันนี้ ในสถานที่ที่เคยบวช
เพราะฉะนั้นสิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับที่พระจูเลียนมาถึง
ก็เลยมีพิธีลาศิกขานะครับโดยจ้าวาดวัดบ้านแปะอ่า
ท่านก็ ทำพิธีให้นะครับ หลังจากนั้น อดีตพระจูเลียนนะครับ
ก็ได้นุ่งขาวห่มขาวนะครับบอกว่าจากนี้ไปจะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว
เริ่มต้นจะไปถือศิลป์ที่ร้อยเอ็ดสักระยะหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นก็จะกลับไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ช่วยเหลือ
ชาวบ้านในพื้นที่แม่ห้องศรตามเดิมยืนยันว่าจะใช้หลักธรรมคำสอน
พระพุทธศาสนาดำเนินชีวิตต่อไปแต่เขาก็ยอมรับว่าอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมครับบอกว่าเมื่อหกปีก่อนเขาเคยไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับหญิงสาวที่เป็นผู้หญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัด
จันทบุรีค่ะตอนนั้นบวชเป็นพระอยู่นะจากนั้นอีกสองปีต่อมา
เขาก็ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนไทยอีกคนหนึ่งที่สำนักสงฆ์หมู่บ้านปูทา
ตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
ซึ่งคือสถานที่ที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่เขาจำพรรษาอยู่ อืม
นั่นเท่ากับว่าคุณอาบัติปราชิกตั้งแต่หกปีที่แล้วแล้วนะครับค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคนไทยเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเมื่อสองปีก่อน
ไปสวีเดน นะเขาก็เดินทางไปปฏิบัติธรรม อยู่ที่นั่นช่วงเวลาหนึ่ง
แล้วก็เดินทางกลับมาที่เมืองไทยนะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้ต้องการจะแต่งงานกับเขา
อยากจะเป็นครอบครัวแต่เขาบอกว่าเขายังอยากอยู่ในธรรมะ
อยากปฏิบัติธรรมก็ปฏิเสธไป แล้วก็บล็อกการติดต่อ อืม อืม
ผู้หญิงไทยคนนี้ก็เลยติดต่อแจ้งข้อมูลเปิดเผยข้อมูลไปยัง
นายสัตวแพทย์ไง นะฮะ ใช่คุณหมอสมชายก็เลยออกมา ค่ะคุณหมอสมชาย
เปิดเผยเลยเพราะคุณหมอสมชายบอกว่าความจริงรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อครั้ง
ที่เคยก่อเหตุเมื่อหกปีก่อนที่พาผู้หญิงชาวต่างชาติไปพักที่รีสอร์ท
จันทบุรี ใช่ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าก็พยายามจะให้อภัย
มันไม่ได้สนใจอะไรเริ่มใหม่อะไรแบบเนี้ยเพราะตอนนั้นรีสอร์ทโฮมสเตย์เนี่ย
เป็นของเพื่อนของหมอพอดีแต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนไทยบอกว่า
นี่ดิฉันก็เพิ่งโดนเลยเนี่ยก็เลยบอกไม่ได้แล้วต้องเปิดเผย
แล้วก็นำมาสู่การศึกในวันนี้ฮะ ค่ะ